คุณผู้ชมห้องข่าวเล่าป่วนวันนี้ค่ะ

แมวหนีหมาแล้วมันหนีไปในไปที่สูง ยอดมะพร้าว อ่าฮะ

ติดตามเพิ่มเติมในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ
ได้แล้วมาช่วยรับแมวได้ เร็ว
ครับฟังไม่ผิดหรอกมาช่วยรับแมวที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หลังบ้านของนางสาวหทัยรัตน์อักษรการ
อายุ ยี่สิบแปด ปีในตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
แมวของเธอชื่อเจ้าโซดาอายุประมาณสามปี
ได้วิ่งหนีสุนัขขึ้นไปติดอยู่บนต้นมะพร้าวสูงกว่าสิบเมตร
แล้วลงมาเองไม่ได้นานสี่วันแล้วครับ
เจ้าของพยายามใช้ไม้ยาวส่งข้าวส่งน้ำแต่ก็ไม่เป็นผล
เจ้าโซดาขาดอาหารจนร่างกายสู้ผอม
นางสาวหทัยรัฐได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต่างๆ
แต่ไม่มีใครมาอ้างว่าต้นมะพร้าวสูงบ้างกลัวแมวกัดบ้าง
ประกอบกับในพื้นที่มีฝนตกหนักทำให้ต้นมะพร้าวลื่น
สุ่มเสี่ยงจะเกิดความไม่ปลอดภัย
สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจไหว้วานน้องแม็กอายุ สิบเจ็ด ปี
เพื่อนบ้านให้มาขึ้นต้นมะพร้าวซึ่งน้องแม็กใช้ความพยายามนานนับชั่วโมง
ก่อนขึ้นไปใช้ผ้าขาวม้าห่อเจ้าโซดาลงมาอย่างปลอดภัย
ได้แล้วนะได้แล้วได้แล้วนี่คนมาช่วยนี่คนมาช่วย ได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
น้องแม็กซ์บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยแมวลงมาได้อย่างปลอดภัย
ตนเข้าใจหัวอกของคนรักแมวเพราะที่บ้านก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป